แหมไม่รู้น้อนอยากไปเที่ยวกับรถของเราหรือเปล่า
มาเกาะหน้ากระจกรถแล้วก็เดินไปเดินมา
ขณะที่เราขับรถอยู่เราอยู่ในรถเราตกออกตกใจเลยคุณผู้ชม
นอนที่ว่าเนี่ยคือตัวอะไรไปดูกันนะฮะ
โอ้โหนี่แหละฮะน้อนที่ว่ามาเกาะรถเราไปเที่ยวด้วยกันเหรอ
คุณสืบสกุลต้องมีน้ำใจให้เพื่อนร่วมทางสิคะ

จริงเหรอฮะนี่เจ้าของคลิปเจ้าของรถเนี่ย
เขาเขียนแคปชั่นว่าเรื่องเขย่าขวัญในเช้านี้

ผมก็ถามเขาพี่หนอนมาจากไหน
เป็นห่วงมันมาจากห้องเครื่องหรือเปล่าไปทำรังอะไรไว้หรือเปล่า
คนบอกว่าเนี่ยคือไปทำรังอยู่ในรถเคยเจอมาแล้วเนี่ย
ระวังนะมันจะกัดสายไฟสายเบรกหมดนะ
เมนต์เยอะเลยผมก็เลยเข้าไปถามความจริงให้นะฮะ
โดยคนที่เอาคลิปมาลงเนี่ยเขาบอกว่าน้อนน่าจะตกลงมา
ตอนนั้นก็รีบจอดเพราะผมถามว่า
หลังจากน้องเขาไต่ไปไต่มาอยู่อย่างนี้

รีบจอดรถค่ะและน้องลงไปแล้วจริง
คือกระโดดลงไปเลย ไม่ได้ยากไม่ได้ลำบากอะไรใช่ฮะ
ที่แรกดิฉันนึกว่าจะไปจนสุดจุดหมายปลายทางด้วยกันนะเนี่ย

บอกว่าถ้าน้องหลุดไปแล้วมันหลุดจริงหรือเปล่า

เจ้าของคลิปบอกว่าไม่เข้าห้องเครื่องค่ะ
กระโดดออกไปแล้วเดินออกไปเลยเห็นกับตา
ก็โล่งโล่งทั้งสายไฟโล่งทั้งสายเบรก
ไม่เป็นอันตรายแล้วแต่ก็มันเป็นอีกมุมหนึ่งที่เราได้เห็น

อ๋อเหรอแล้วปกติเราเห็นงูใช่ไหม

ไม่รู้ว่าสายฟงสายไฟในจุดก่อสร้างจะเสียหายหรือเปล่า
เอาจะว่าไปคุณดิฉันว่าหนูตัวนี้เป็นหนูขี้อิจฉา

ใช่คุณผู้ชมฮะเนี่ย

น่ารักมากด้วยกำลังกินหนอนน้อยหนอนทอดอยู่แบบนี้

แล้วก็เจ้าหนูตัวนี้พูดว่าอะไรนี่คุณผู้ชม

อยากฟังแม่เจ้าหนูตัวจริงซึ่งเป็น
ตัวที่เจ้าของเลี้ยงไว้เนี่ยพูดว่าอะไรบ้างฮะ
เขารักหนูหนูตัวนี้น่ารักชื่อแซลมอน
ใช่แล้วดิฉันว่าคือเห็นไหมว่าต้องอยู่ให้เป็น

พอไอ้หนูอีกตัวนึงมันได้ยินเนี่ยรีบมาเลยเป็นไงล่ะ

เป็นคลิปต่อกันที่เจ้าของเอามาลงด้วยกันนะฮะ
แต่เราก็โยงไปสงสัยเจ้าตัวนั้นที่มาเกาะหน้ารถ
คงอิจฉาแซลมอน คุณผู้ชมเช็คเครื่องยนต์ของท่านให้ดีนะ
ระวังพวกหนูพวกงูพวกอะไรอยู่ด้วยนะ